บรรยากาศในต่างประเทศนะครับทางการจีนสั่งห้าม
ข้าราชการนักเรียนนักศึกษาถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับ
ขณะที่ชาวมุสลิมอีกหลายประเทศทั่วโลก
ก็เริ่มต้นถือศีลอดวันนี้เป็นวันแรกเช่นเดียวกับไทยครับ
โดยที่ปากีสถานได้ประกาศให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้น
ของการถือศีลอดและเดือนรมดอนของปากีสถานปีนี้
ตรงกับเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนที่มีสภาพอากาศ
ร้อนจัดที่สุดของปีเนื่องจากอุณหภูมิบางพื้นที่
จะพุ่งสูงเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนชาวมุสลิมในอินเดียก็เริ่มการถือศิลปอดในวันนี้เช่นกัน
โดยผู้คนในกรุงนิวเดลีก็ได้ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
นอกจากนี้ก็ได้เลือกซื้อคัมภีร์อัลกุรอาน
เอาไว้สำหรับอ่านและท่องจำในช่วงเดือน
แห่งการทำความดีนี้ด้วยนะครับ
สำหรับชาวมุสลิมในอาฟกานิสถาน
ได้เริ่มต้นเดือนรมดรกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซึ่งบรรยากาศการซื้อขายสินค้าที่ตลาดในกรุงคาบู

จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ความรุนแรงในประเทศ
หลังจากกลุ่มติดอาวุธตอลิบานประกาศว่าจะเดินหน้าต่อ
ต้านรัฐบาลอาฟกานิสถานที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก

ขณะที่ทางการจีนนะครับได้ออกคำสั่ง
ห้ามสมาชิกพักคอมมิวนิสต์ทหารข้าราชการครูและนักเรียน

เจียงอุยกูทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ
ถือศีลอดในช่วงเดือนรอมดร
พร้อมยังประกาศให้ร้านอาหารและเครื่องดื่มเปิดให้บริการตามปกติ
ซึ่งโฆษกของสภาคองเกรสอุยเกอร์โลกประนามรัฐบาลจีน
โดยระบุว่าทางการจีนคิดว่าความศรัทธาในศาสนาอิสลาม
ของชาวอุยกูเป็นสิ่งที่คุกคามการปกครองประเทศครับ